พาไปที่จังหวัดกระบีนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากนะครับเสียหายถึงทรัพย์สินของราชการเลยครับ
ดูภาพนะครับนี่ฮะเห็นไหม รถบรรทุกคัน เบิ้ล อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หมุนมาแล้วก็ชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจังเล้ ยครับเหตุเกิดในอำเภอเมืองเลยนะในเมืองกระบี่เลยอะ โอ้โหคุณผู้ชมครับเหตุเกิดมาจากอะไรอะไล่เลียงให้ฟังแบบนี้นะครับ โออืม
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกคันหนึ่งขับรถมาชนกับเสาไฟฟ้า ชนแรงถึงขั้นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันหักขาดสองท่อน
โอ้โห พี่เจ้าหน้าที่ก็เร่งให้การช่วยเหลือแล้วก็เข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ที่บริเวณสามแยกกองทุนสวนยาง ถนนอุตรกิจตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
อยู่ตรงศูนย์กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานั่นเองก็พบกับนี่เลย
รถบรรทุกสิบล้อแบบตู้แช่แข็งอะทะเบียนแปดศูนย์หนึ่งสี่สองหนึ่ง
กระบี่นะครับจอดนิ่งอยู่เลยด้านหน้าพังยับ
ยับแน่นอนก็อัดกับเสาไฟซะเต็มเหนียวขนาดนี้ครับ ยู่เข้าไปแบบนั้น อืม
ก็ไปถามคนขับคนขับก็คือคุณลุง หลงหมีน หยาหยี
นั่นคือชื่อแกนะแกเล่าว่ารถบรรทุกคันนี้

ขณะที่ขับมาเรื่อยเนี่ยพอมาถึงแยกไฟแดง
ที่เกิดเหตุจู่รถของแกเบรกแตก

เบรกแตกเหยียบเบรกเบรกไม่ทำงานโอ้โหทำยังไงดี
รถมันก็เพิ่งลงมาจากเนินฝั่งตรงข้ามซะด้วย
ลุงแกก็เลยหักพวงมาลัยกระทันหัน
เพื่อหลบรถที่ติดไฟแดงอยู่ตรงหน้า

หลบรถมาแล้วก็ยอมชนกับเสาไฟฟ้าไปเลย
ดีกว่าเข้าไปชนกับรถที่จอดอยู่ตรงหน้า
มันติดไฟแดงอยู่อะค่ะคือถ้าเกิดว่าไม่หักออกไปอะ
เอามันอาจจะเสียหายหนักกว่านี้ ลุงแกบอกอย่างนั้นนะ

เอายังไงซะ คุณลุงเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน

ทางตำรวจก็นำตัวไปที่โรงพักด้วยนะครับ
แล้วก็ไปตกลงเรื่องของค่าเสียหายต่อไป
หลังจากที่คุณลุงเขารับการรักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังไงซะก็ฝากเตือนกันไว้เรื่องของรถยนต์ดีกว่า

สภาพรถสมบูรณ์แค่ไหน การตรวจรถเนอะ
ใช่ฝากไปถึงทั้งรถยนต์ส่วนตัวทั้งรถยนต์โดยสาร
ผู้ประกอบการหรืออะไรทุกอย่างเลยนะ
ถ้าเกิดว่าจะใช้รถให้ตรวจสอบสภาพรถให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
ยิ่งเป็นรถบรรทุกผมว่าควรจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มากนะ
ใช่ไม่งั้นอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้แหละคุณผู้ชม